คุณผู้ชมคะในเพจเฟซบุ๊คของจอสอร้อยเขาได้มีการเผยแพร่เรื่องนี้เอาไว้ค่ะ
บอกว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาไปเดินที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
แล้วเขาเห็นว่ามีแมวถูกทิ้งกลายเป็นแมวจรจัดเยอะมาก
ก็เกือบเกือบยี่สิบตัวได้เขาก็เป็นคนรักแมวไงผู้โพสต์คนนี้
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือในการทำหมันให้กับแมวจะได้ไม่เพิ่มจำนวนประชากรแมวจรจัด
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะหน่วยงานไหนดูแลรับผิดชอบ
เขาก็ถามไปที่สำนักงานเขตราชเทวีได้คำตอบมาว่า
เป็นหน้าที่ขององค์การฐานผ่านศึก เขาก็ไปถามที่องค์การฐานผ่านศึก
ก็ได้คำตอบมาว่าอ๋อต้องไปถามเขตราชเทวีถามไปถามมาอยู่แบบนี้ห้าวันแล้วอะค่ะ
ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะคะว่าจะทำหมันให้กับเจ้าแมวจรจัดแบบนี้ต้องติดต่อหน่วยงานไหน
ทีนี้พอลองสำรวจดูทั้งกลางวันกลางคืนก็จะมีแมวอยู่สักประมาณสิบห้าตัวยี่สิบตัวได้นะคะ
แต่คนโพสต์เขาบอกว่าถ้ามันปล่อยทิ้งไว้เรื่อยจำนวนแมวมันจะเพิ่มมากขึ้น
ก็ติดต่อไปที่กรมประสุทธิ์ราชเทวีขอให้มาทำหมันแต่ปรากฏว่าก็ได้รับคำชี้แจงมาว่า
โครงการทำหมันแมวฟรีมันสิ้นสุดลงไปแล้ว
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิว่าอนุสาวรีชัยสมรภูมิแมวมันเยอะจริงหรือเปล่า
คุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะไปช่วงเย็นเย็นนะนะ ก็มีแมวมาเดินเล่นจริงๆนะคะ ครับ
เขาก็บอกว่ามีคนเอามาปล่อยทิ้งไว้
มีประมาณสามสิบตัวถึงถึงห้าสิบตัวประมาณเอาเพราะว่าตายเป็นบางส่วนบ้างแล้ว
แมวที่นี่ไม่ได้เลี้ยงเองแต่คนข้างนอกเนี่ยชาวบ้านเขามาปล่อย มาปล่อยช่วงกลางคืน แล้วที่นี่ก็ต้อง ก็ต้องเลี้ยงก็ต้องดูแล ทุกวันเขาคิดว่าที่เนี่ยยังไงก็มีคนเลี้ยงมีคนดูแลเขาถึงเอามาปล่อยที่นี่
เพราะตามวัดเนี่ยเขาปล่อยไม่ได้แล้ว พอถึงเอามาปล่อยที่อนุสาวรีย์ชัย แล้วชาวบ้านเขาเข้าใจผิดนึกว่าที่เนี่ยเลี้ยงแมวแต่เปล่า ที่นี่ไม่ได้เคยเลี้ยงแมว
ก็ถ้าไม่รักก็อย่าไปเลี้ยงอย่ามาปล่อยแบบนี้ถ้าเบื่อว่า บางพื้นที่ไม่มีคนดูแลเนี่ยแมวมันก็อดตาย มันก็เหมือนเอาคนไปปล่อยอะไร
ถ้าไม่มีคนเลี้ยงไม่มีคนดูแลจะเอาตรงไหนกิน ไอ้ถามว่าเดือดร้อนมั้งไหมมันก็เดือดร้อนบ้างเป็นบางครั้ง แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็คือมีให้ให้เท่าที่มีแค่นั้นเอง
แต่ไม่ควรจะเอาแมวไปปล่อยทิ้งแบบนี้ดูสิไปอยู่กลางอนุสวรีอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันจะอยู่ยังไงอะ
ก็ทีนี้มีคนที่เอาอาหารมาให้ด้วยฮะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือเจ้าหน้าที่คนเก่าอะก็สงสารไงคะคือมันมีมานานแล้วนะปัญหานี้เขาบอกมีมาเป็นสิบปีแล้วอะ
เจ้าหน้าที่คนเก่าก็เลยเอาไปเลี้ยงเองเอาไปเลี้ยงที่บ้านเป็นสิบตัวเพื่อช่วยอะ ทีเนี้ยแต่คนก็ยังแวะเวียนเอาอาหารไปให้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละ
เจ้าแมวเหล่านี้ก็เลยยังอยู่นะคะ ทีมข่าวของเราก็ได้เข้าไปดูด้านในอนุสาวรีย์ด้วยนะคะ มีโอ้โห ฉี่แมวอะไรเต็มไปหมดเลยอะนะคะ ก็ถ่ายกันอยู่ในนั้นอะ
ถ่ายหนักถ่ายเบาอะเจ้าแมวก็ถ่ายกันอยู่ในนั้นก็เลยขอความร่วมมือกันหน่อยว่าอย่าเอาไปปล่อยเพิ่มเลย หลังจากเนี้ยถ้าหากว่าใครเห็นข่าวนี้แล้วก็สงสารแมว
อยากจะรับแมวไปเลี้ยงดูเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอยู่เขาบอกว่ามาติดต่อเลยนะ
เอาไปดูแลหน่อยเถอะ ทีนี้ปัญหาเรื่องพื้นที่นะฮะระหว่างเขตกับทางองค์การทหารผ่านศึก
ทางผู้ช่วยผู้มนวยการเขตรัชเทวีให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่า มีผู้มาร้องเรียนเรื่องนี้จริงแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้ไปสำรวจแล้ว
โดยประสานงานไปยังหน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบร่วมกัน
ว่าจะดำเนินการจัดเจ้าหน้าที่เฉพาะทางเข้าไปทำหมันให้แมวจรจัด
เพื่อแก้ปัญหาการเพิ่มประชากรแมวในพื้นที่ก่อนนะฮะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับที่จะแก้ไขก่อน
วันนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ที่สวรีแล้วก็ไปดูบริเวณที่ โดยรอบก่อน
ซึ่งก็จะมีแมวบ้างบางส่วนคือ สี่ห้า ตัว ถามว่าอยู่ยังไงก็คือจะรอดมันจะมีช่องลอดที่จะเข้าไปข้างใน
แต่ส่วนใหญ่กลางวันจะไม่ค่อยออกมาจะออกมาช่วงกลางคืนเวลาเสียงเงียบๆปัญหาที่เกิดเนี่ยเราก็อาจจะมีการทำร่วมกันอย่างที่ว่าเนี่ยทำกับทางสำนักอนามัยสำนักงานเขตแล้วก็แจ้งทางสำนักผังเมืองมาดู
แล้วก็อาจจะมีการทำหมัน ทำหมันแต่อาจจะไม่ทำทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันต้องทยอยออกมาการที่เรามีการทำหมันที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อป้องกันการที่มันจะเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ
ถ้าหากว่ามีประชาชนหรือหน่วยงานต่างพร้อมที่จะไปดูแลเรายินดี
ก็จะทำหมันก่อนนะฮะแต่ว่าทางเขตรัชเทวีบอกว่าณขณะนี้ก็คงจะต้องให้มันอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่มีพื้นที่อื่นรองรับนะครับ
แต่หากใครหน่วยงานไหนอาสาจะรับแมวเหล่านี้นะที่ทำหมันเรียบร้อยแล้วไปดูแลต่อติดต่อได้เลยนะครับที่สำนักงานเขตราชเทวีในวันและเวลาราชการนะฮะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง สี่ ก็ขอเชิญนะครับ ค่ะ